เรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้ต้องส่งกำลังใจให้อีกหนึ่งครอบครัวค่ะ
ครอบครัวนี้นะคะครอบครัวของตลกชื่อดังเชิญยิ้มนั่นเองนะคะ

เมื่อคุณศรีหนุ่มเชิญยิ้มเมื่อวานนี้จากไปอย่างสงบ

แล้วก็เราได้มีการสัมภาษณ์พูดคุยกันไปเรียบร้อยแล้ว

ส่วนวันนี้ก็จะเป็นภาพของบรรยากาศงานสวดอภิษฐรรมศพ
เมื่อช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ

ได้สูญเสียตลกรุ่นใหญ่สีหนุ่มเชิญยิ้ม
หรือว่านายบุญธรรมฮวดกระโทกค่ะ
ตลกชื่อดังวัยห้าสิบเก้าปีนะคะ
โดยทางครอบครัวนำโดยเจี๊ยบเชิญยิ้มและแจ็คเชิญยิ้ม

ได้ทำพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรมค่ะ
ที่วัดนาบุญคลองเจ็ดจังหวัดปฐุมธานี

บรรยากาศในงานค่ะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า

แสดงความอาลัยตลกรุ่นใหญ่กันอย่างคับข้างนะคะ

ไม่เคยคิดเลยว่าจะจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
ยอมรับนะคะว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าคุณพ่อนั้นคงไปสบายแล้ว
พร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจจากคนที่รักพ่อทุกคน
เชื่อว่าคุณพ่อเองจะรับรู้ค่ะ
ไม่ได้ทำใจแต่จริงแล้วไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลย
ว่าจะมีงานพิธีศพแบบนี้
เราคุยว่าพ่อป่วยจะพาไปไหนดีไปรักษาตรงนู้น
ตรงนี้มียาดีตรงนั้นเราจะคุยกันเรื่องนี้มากกว่า
แล้วแกไปแล้ว ลีกวัน
อีกวันหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า
ขนาดกระทันหันแบบขนาดนี้นะฮะผมคนเยอะมาก
คนที่รักพ่อแปดปีนี้เขาไม่ลืมพ่อกันเลย
ทุกวันนี้เขาก็มาอยู่ตรงนี้กัน
มาอยู่กับพ่อมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อพ่อนอนหลับ
อยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงเนาะพี่เนาะ
ก็ก็เราจะดูแลพวกเราครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับ
ไม่ต้องห่วงว่าจะทิ้งกันไปไหนนะพี่นะ
ในเมื่อมีคนรักเราเยอะขนาดนี้
เหมือนกับคนรักพ่อเราก็จะเดินต่อไปตามพ่อ
ฝากสองตลกเพื่อนซีนะคะคุณโน้ตเชิญยิ้มแล้วก็คุณเป็ดเชิญยิ้ม
ผู้ร่วมก่อตั้งคณะตลกเชิญยิ้ม
ก็ถึงกับร่ำไห้เมื่อต้องกล่าวลาเพื่อนรัก

โดยสองตลกดังก็บอกว่าสีหนุ่มเชิญยิ้ม
ถือเป็นที่สุดของตลกเพราะเก่งรอบด้าน
และตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปีที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
จากที่ไม่มีชื่อเสียงจนกลายเป็นตลกที่มีคนรู้จัก
ถือเป็นความรักความผูกพันที่ไม่มีวันลืมเลือนค่ะ สีหนุ่มสีหนุ่มก็เหมือนกับ แขนซ้ายแขนขวา
ขนขวาโน้ตยืนกลางสีหนุ่มเป็นแขนซ้ายวันนี้โน้ตขาดแขนซ้ายไปข้างเหลือเราสองคนที่มีแขนอยู่คนที่จะต้องเกี่ยวกันแค่นี้เองเราไม่มีใครที่จะต้องเกี่ยวไว้อีกแล้วฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมบอกว่าเราสูญเสียสีหนุ่มไปเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เรา เราเรา เราแย่มากๆในความรู้สึกเรานะครับในความเป็นเพื่อน
แล้วสิ่งที่ที่ที่น่าเสียดายที่สุดอะ
เขาเป็นที่รักของตลกทั้งประเทศไทยทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง

ผมบอกว่าหลับสบายเถอะเหนื่อยมามากแล้ว
ผมจะขอเป็นเพื่อนเขาอย่างนี้ตลอดไป
มึงเหนื่อยมาเยอะแล้วหลับหลับให้สบายพักผ่อนเถอะนะ
แล้วก็ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปหลับให้สบาย